บรรยากาศของวันแม่แห่งชาติ

คนในวงการกีฬาก็แน่นอนครับ

ของ ตัวเองที่มีต่อคุณแม่

แม่นะครับคุณแม่ที่สมเสนาเมืองว่าสุขสรรค์วันแม่
ส่วนตองกวินธรรมสัจจานันทร์คนนี้ก็รักแม่มาก
ก็บอกว่าไม่อยากให้มีแค่วันใดวันหนึ่งเป็นวันแม่นะครับ

หรือว่าคนอื่นให้ความสัมพันธ์กับแม่เยอะครับ
ก็โพสต์ภาพคุณแม่นะครับก็แคปชั่นสั้นๆเลยนะครับว่ารักนะครับ
แค่นี้ก็ได้ใจความแล้วนะครับ
กัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญพงศ์นะครับ
อดีตวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็ออกมาโพสต์รูปครอบครัว
พร้อมข้อความระบุว่าวันแม่ปีนี้พาพ่อกับแม่
มาตรวจสุขภาพครั้งใหญ่นะครับพร้อมแฮชแท็ก
ห้ามดื้อแล้วนะพ่อหมอบอกมานะครับ
อีกคนนึงก็คือทางด้านพี่ออนออนุมาสิทธิรักษ์นะครับ
อดีตนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็แชร์ภาพคู่กับคุณแม่
บนเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับพร้อมข้อความว่า

ก็ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ